เราก็ส่งผู้สื่อข่าวไปไว้ด้วยทุกที่นั่นแหละ

จนเนี่ยกำลังจะเข้าบ้านเกิดนะคะคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
ก็ไปเกาะติดพี่ตูนอยู่เหมือนกัน

เพราะว่าเห็นบอกว่าที่บริษัทโชคนำชัยออโต้บอดี้

นี่คือหนึ่งในจุดพักที่สามของพี่ตูน
เขามีการเตรียมพร้อมรับพี่ตูนอย่างไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตนะคะ
รายงานสดมาจากอำเภอบางปลาม้าค่ะ สามบริษัทโชคนำชัยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมงานคุณตูนบอดี้สแลมและทีมงานเก้าคนละเก้านะครับจะวิ่งมาถึงจุดนี้แต่ว่าการวิ่งในเซตที่สามของคุณตูนนะครับจากปั๊มเอสโซถึงจากอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงบริษัทโชคนำชัยออโต้บอดี้นะครับด้วยระยะทาง แปดจุดแปด กิโลเมตรซึ่งเป็นการเข้าเขตพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณแล้วนะครับและจุดนี้เองก็จะเป็นจุดพักจุดที่สาม
ของทีมงานเก้าคนละเก้าซึ่งทางบริษัทก็ได้มีการเตรียมความพร้อมจัดสถานที่จัดงานต้อนรับไว้แล้วนะครับ
ด้วยการเตรียมป้ายจัดเก้าอี้ห้าร้อยตัวและเครื่องดื่มพร้อมอาหารไว้รองรับนะครับ
และ ร่วมบริจาคสมทบทุนเก้าคนละเก้าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทจากพนักงานโชคนำชัยนะครับและประชาชนในพื้นที่
ส่วนการเตรียมความพร้อมในการจัดงานบริเวณนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณนำชัยนะครับ
สกุลโชคนำชัยประธานกรรมการบริษัทโชคนำชัยออโต้เพลสเลสซิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อผมผมนำชัยสกุลโชติชัยครับ
ตอนนี้เราก็มีการเตรียมการที่ทางคณะของคุณตูน
จะเข้ามาก็คือเรามีการเตรียมการตั้งแต่หกโมงเช้า
ก็มีการจัดนำลูกน้องมาทำความสะอาด
เตรียมโต๊ะเตรียมสถานที่เตรียมเครื่องดื่มเตรียมอาหาร
ทุกอย่างเพื่อจะเตรียมพร้อมให้ทางคณะคุณตูนเข้ามาในโรงงานครับ
แล้วก็เตรียมพนักงานอีกประมาณสี่ร้อยคนที่จะมาต้อนรับคุณตูนด้วยครับ
จุดนี้เองคุณตูนถ้าวิ่งมาถึงจะมีการเข้าพักประมาณกี่ชั่วโมงครับ
เอ่อเข้าพักน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ

แล้วพี่นะครับเป็นไงครับในฐานะเราเป็นคนสุพรรณบุรี
คุณตูนก็เป็นคนสุพรรณบุรีเหมือนกันรู้สึกดีใจไหม?
ซึ่งเป็นคนสุพรรณด้วยกันนะคะแล้วก็ ทุกคน ลูกน้องก็ประมาณสี่ห้าร้อยคนก็ ตื่นเต้นนะคะ
วันนี้ก็รอต้อนรับกันแล้วก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
ที่เราได้ร่วมบุญนะคะบอกไม่ถูกเลยค่ะแต่ว่าอยากบอกคุณตูนว่าให้
ดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงมากแล้วก็เป็นคนที่สุดยอดค่ะ
นะคะต้องอย่างนี้สิคะขอบคุณนะคะ ครับและนี่ก็เป็นความรู้สึกของคน
ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณนะครับส่วนยอดบริจาคโครงการเก้าคนละเก้า
ตอนนี้ก็ประมาณหกร้อยสิบสองล้านบาทแล้วนะครับ
และวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลาถึงสุพรรณบุรีก็รวมเป็นระยะทาง
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรแล้วครับและจุดนี้เองเป็นจุดพักที่สาม
คุณตูนถ้าวิ่งถึงจุดนี้ก็จะพักประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงครับ
นะครับและจะออกวิ่งต่อไปในเซตที่สี่ซึ่งเป็นสุดท้าย
ด้วยระยะทาง สิบแปด กิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นจุดปทเลี่ยงเมืองครับ

ขอบคุณคุณพยุงศักดิ์ด้วยนะคะ
นอกจากไลฟ์ของทางโครงการเก้าคนละเก้าแล้วเนี่ย

ก็วันนั้น อย่าไปสกัดคุณตูนล้ม
วันนั้นที่พี่ตูนวิ่งมาถึงกรุงเทพ

ย้ำอันนี้สำคัญที่สุดของคุณตูนนะครับ